เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาที่โคราชกันบ้าง ครับ
คราวนี้ค่ะเจ้าของฟาร์มไก่ชนเขาก็ต้องแจ้งความกับตำรวจ
แล้วก็บอกให้ลูกค้าโอนเงินมา
แฟนเพจมีอยู่เยอะด้วยค่ะเป็นแสนคนเลย
ดังนั้นมูลค่าความเสียหายวันละเป็นแสนเหมือนกัน

ใช่ค่ะโดยนายพานุมาตรคิดการอายุ สี่สิบ ปีเจ้าของฟาร์มไก่ชน
ซุ้มหนุ่มโรงหมี่อำเภอขามสแก่แสงที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ก็นำหลักฐานเข้าไปแจ้งความกับพลตำรวจตรีธเนศสุนทรสุข
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามค่ะ
หลังจากที่ถูกคนร้ายเข้าไปแฮ็กเพจเฟซบุ๊ก
แอบอ้างตัวเลยว่าเป็นเจ้าของฟาร์ม
แล้วก็หลอกให้ลูกค้าซื้อไก่ชน
โอนเงินเข้าบัญชีของตัวเองของคนที่หลอกเนี่ย
นายพานุมาตรเล่าให้ฟังค่ะบอกว่า
ทำฟาร์มเพาะขายไก่ชนมานานกว่า แปด ปีแล้ว
มีพ่อพันธุ์ราคาตัวละสี่ล้านบาท
ล่าสุดเนี่ยนะคะเพิ่งซื้อพ่อพันธุ์มาจากนายกสมาคม

ไก่ชนตัวไม่ได้ถูกนะตัวนี้ตัวเท่าไหร่คุณ?

ก็เปิดขายลูกไก่ชนสายพันธุ์ดีผ่านทางเพจเฟซบุ๊ก
มีแฟนเพจกว่าหนึ่งแสนคน
หลังจากนั้นก็ถูกคนร้ายเข้าไปแฮ็กข้อมูล
สร้างความเสียหายไม่น้อยกว่าวันละหนึ่งแสนบาท
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบผู้เสียหายที่ถูกหลอกให้โอนเงิน
และวันเวลาที่ถูกแฮ็กเพจ
แล้วก็ตั้งรางวัลนำจับด้วยค่ะ ห้าหมื่น บาท

จนสามารถนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ได้นะคะ
ซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามบอกว่า
ตอนนี้รู้ตัวคนร้ายแล้วเป็นผู้ชายค่ะอายุ ยี่สิบ ปี
ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ด้วยคุณ
แล้วก็จะเร่งติดตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ